คุณผู้ชมก็ใกล้จะปีใหม่
งานเฉลิมฉลองกิจกรรมต่าง
ก็เรียกว่าเตรียมกันเอาไว้เต็มที่

เพราะว่าหลายคนก็รอคำตอบอยู่ว่า

วันก่อนองค์การอนามัยโลกก็ออกมาบอกว่างดได้งด
เลื่อนได้เลื่อนดีกว่ามาเสียใจทีหลัง

ล่าสุดวันนี้สบคชุดเล็ก
มีมติออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชม
ในส่วนของกรุงเทพมหานคร

เขาบอกว่าให้งดจัดกิจกรรมปีใหม่

ข้ามปีในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
และหนึ่งมกราคมออกไป

เพราะว่าองค์การอนามัยโลกเรียกร้อง
ให้ลดแผนวันหยุดลงบางส่วน
แล้วก็เป็นการป้องกันโควิดนี่แหละค่ะ

ก็มีมติยกเลิกจัดกิจกรรมปีใหม่

ปีหกห้าที่จะจัดขึ้นที่

หน่วยงานของกรทมทั้งหมด

เพราะว่าก่อนหน้านี้มันยังไม่ขนาดนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ยังไม่มีวี่
ว เอ่อทางกรุงเทพเนี่ย
เขาใช้คำนี้ค่ะเขาบอกว่าขอความร่วมมือให้งด
ขอความร่วมมือให้งดแต่ถ้าจะจัดมีแต่

ความร่วมมือให้งดแต่ถ้าจะจัด
คือก็ยังไงเตรียมเก็บ ของแต่ กลับมาฟังต่อ อ่า อ่า
ถ้าจะจัดก็ต้องมีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นกว่าเดิม
นี่ค่ะโดยใช้มาตรการ COVID Free Setting
ทางรัฐบาลกำหนดอย่างเช่นการคัดกรอง
ทำความสะอาดสถานที่การเว้นระยะห่าง
ให้คนที่มาร่วมงานสวมหน้ากากอนามัยตลอดงาน
แล้วก็ต้องมีจุดกักตัวถ้าตรวจแล้วพบผู้ติดเชื้อ
หรือมีอาการเข้าข่ายตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด
และลดจำนวนคนร่วมงาน
และขอให้ประชาชนงดจัดกิจกรรมสังสรรค์
หลีกเลี่ยงการเดินทางไปในที่ที่มีผู้คนจำนวนมาก
ฉันฟังแล้วก็งงนะกลับไปกลับมา

แต่ถ้าจัดขอความร่วมมือทำตามมาตรการ

บัวไม่ให้ช้ำน้ำให้ ขุ่นเกรงเกรงใจนิดหน่อย อืม ค่ะคือที่เราไปเช็คเนี่ยนะคะก็จะมีไอคอนสยามกับเซ็นทรัลเวิลด์เป็น สองจุดใหญ่ เออ
ที่ได้เขาอนุญาตให้จัดงานเขาดาวน์ไปแล้ว

กิจกรรมสวดมนต์ของกระทรวงวัฒนธรรม

ว่ากรุงเทพมหานคร
เป็นส่วนราชการเขาสั่งของเขางดกันแต่ส่วนเอกชนท่านไปคิดดู
ถ้าจะจัดก็จัดแต่ถ้าจัดจะต้องมีมาตรการที่เข้มข้น
ต้องเอาคนงองแงให้อยู่นะเพราะวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
คนงอแงเยอะจะขอเข้าอันนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ไม่ได้
กรรมมันสังสรรค์มันเป็นงานสังสรรค์เป็นงานแห่งความสุขอะ
มันจะมี โอ้ปีละครั้งโอ้โหไม่จัดมา หลายปี แล้ว นี่แหละ ใช่ไหมคะ มัน ก็จะต้องมีอะไร เยอะมากเลยที เดียว
แต่คือในส่วนของกรทมเนี่ยในส่วนของทางส่วนกลางกรทมเนี่ยไม่มีแน่แล้ว